ส่วนใครที่มีกำลังทรัพย์มีกำลังเงิน
อยากจะช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากในช่วงโควิดนี้นะคะ

อย่างพ่อแม่พี่น้องชาวปากากยอ
เขาขนผักสดจากไร่นะคะคุณผู้ชม
ลงจากเขาเอามาแจกพี่น้องชาวเชียงใหม่ด้วยค่ะ
ไปดูบรรยากาศหน่อยว่าจะอบอุ่นคึกคักขนาดไหน
โอ้โหจำได้ไหมครั้งที่แล้วเนี่ย
น้องชาวมงค์เขาก็ลงมานะที่จังหวัดเชียงใหม่นี่แหละ
ใช่แล้วมาแจกผักเหมือนกัน

มาหลากหลายชนิดเลยคุณผู้ชมเนี่ย
ดูบรรยากาศเนี่ยถ้าไม่ใช่สถานการณ์โควิด
นึกว่ามาเปิดตลาดนัดนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเขาเอามาแจกค่ะ นั่นน่ะสิ ครับ
เป็นพืชผลการเกษตรที่กลุ่มชาติภัณฑ์
ชาวเขาเผ่ามงค์และชาวเขาเผ่าปากากยอที่อยู่บนดอย
เขาค้นผักสดต่างนานาเหล่านี้ลงมาแจก
พี่น้องชาวตำบลแม่วินในพื้นที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เป็นการให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือกันในช่วงที่โควิดระบาด
งานนี้โอ้โหขนมาไม่รู้ว่าหมดดอยหรือเปล่านะ
แต่ว่ารู้เลยว่ามาด้วยความตั้งใจ

กะลำปลีผักกาดต้นหอมแครอทมะเขือเทศหัวชัยเท้า
ไปจนถึงข้าวสารดอยข้าวสารก็มีเหมือนกันนะคะ
ไข่ไก่มีอะไรคือขนลงมาหมดนะคะ
นับเป็นคันรถแล้วถึงหกคันรถเลยนะ
นี่ค่ะเราได้เห็นน้ำใจของพี่น้องชาวไทย
ไม่ว่าจะเป็นชาติภัณฑ์ไหนก็ล้วนแต่เป็นคนไทย
ช่วยเหลือกันในยามที่ยากลำบากแบบนี้

ที่สำคัญคือมาตรการการแจกเขาก็ดูแลอย่างดีด้วย

ก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุที่มันขัดข้องหมองใจกัน

เพราะฉะนั้นจะไปแจกของที่ไหน
แจ้งกับทางภาครัฐให้ได้ทราบกันก่อน
เขาจะได้จัดเจ้าหน้าที่ จัดที่จัดทางให้เป็นระเบียบ จัดที่จัดทาง

ต้องบอกก่อนว่าเรานั้นอยู่ในพรกรฉุกเฉิน
ห้ามการชุมนุมกันในพื้นที่แออัดแบบนี้

เขาจะจัดการในเรื่องของความปลอดภัย

ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยของตัวเรานี่แหละค่ะ